จากพื้นที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้ว
เมื่อวานยังมีอีกสองจุดที่แยกลาดกระบังแยกกิ่งแก้ว
ที่แยกกิ่งแก้วเขาบอกว่าจะลุกเป็นไฟ

มีการจุดไฟชาปนกิจพระเด็จการ เออนะฮะ เออ
การชุมนุมในพื้นที่สามแยกกิ่งแก้วลาดกระบัง
เมื่อวานนี้มีชื่อกิจกรรมว่าลาดกระบังจะลุกเป็นไฟ
กิจกรรมเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็น
มีมวลชนเข้าร่วมการชุมนุมอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็การจัดกิจกรรม มีการแจกกระดาษเปล่า
แจกให้ทำไมแจกบอกว่าเอามวลชนพี่น้องเราทุกคน
เขียนเลยเขียนความรู้สึกต่อรัฐบาล

ก็โอ้โหร้อนแรงนะฮะ แล้วก็อย่างที่เขา ใช่ไหมคะ
ชื่อกิจกรรมแล้วฮะลาดกระบังจะลุกเป็นไฟ
ตอนแรกสื่อมวลชนเองก็จับตามองจะลุกเป็นไฟยังไงวะ
จะร้อนแรงขนาดไหนร้อนแรงจริง
เขาเอากระดาษเหล่านั้นแหละฮะมาเผามาเผาเลยนะฮะเนี่ยครับ
เผาในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ
เขาบอกว่าเป็นการชาปนกิจพระเด็จการ
แล้วก็มีการเผาเอกสารที่ตำรวจนำมาแจ้ง
ว่าการนับชุมนุมมีความผิดตามพรบชุมนุมสาธารณะด้วย
จากนั้นผู้ชุมนุมร่วมกันยืนรอบกองไฟร่วมกันร้องเพลง
และตะโกนแบบนี้นะฮะออกไปตะโกนหลายที
ตะโกนอยู่แบบนี้เรื่อยนะฮะ
และตอนแรกเขาบอกว่าเดี๋ยวพวกเราจะเดินหน้าไปสมทบการชุมนุม
ที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
หลังจากที่รับทราบข่าวว่านายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์สื่อ
จากการที่นายกรัฐมนตรีไปงานสวดมนต์ที่วัดโพ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อพร้อมกับพูดกับประชาชน
ที่มารอให้กำลังใจนายกบอกว่าไม่ออกหรอกไม่ออก

ในส่วนของมวลชนที่ราชกระบังเขาก็รู้ข่าว
เขาบอกไม่ออกใช่ไหมไม่ออกไม่เป็นไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปรวมตัวกันใหม่ที่แยกบางนา สิบหกนาฬิกา
กลุ่มนี้เขาจะไปกันนะฮะเย็นนี้นะฮะสิบหกนาฬิกานะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมในนามราศดรนะครับได้รวมตัวกันอยู่หน้าห้างเลย
มีการปราศัยแล้วก็ร่วมกันแสดงสัญลักษณ์
ชูสามนิ้วเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับ
แล้วก็ข้อเรียกร้องสำคัญให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งนะครับ
ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าจำนวนผู้ชุมนุม
ค่อนข้างบางตากว่าทุกครั้งที่มีการชุมนุมที่บางกะปินี้
เมื่อวานที่ฉันไปเรียนที่นิด้า ผ่านไป ผ่านไปก็เห็นบรรยากาศแบบนี้ค่ะเออเออเป็นไงบ้าง ใกล้ๆเลย ครับ

ไม่ได้มีความวุ่นวายเกิดขึ้นก็
ก็จะมีคนที่ไปร่วมชุมนุมผลัดเปลี่ยนกันขึ้นไปพูด
แสดงความคิดเห็นโจมตีรัฐบาลแล้วก็เรียกร้องข้อเรียกร้องลักษณะเดิม
คือต้องการให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี

แต่ว่ามันมีช่วงเวลาหนึ่งมีความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยคุณ
มีผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงวัยกลางคน
เดินฝ่ากลางจุดที่ผู้ชุมนุมนั่งปราศัยเลย

แล้วก็เดินไปสอบถามผู้กำลังปลาใสบอก
เอ้าถ้าไม่เอานายกคนนี้แล้วจะเอาคนไหนนะฮะ

ผู้ใช้บริการเขาจะมาซื้อของในห้างกันยังไง

มีคนพยายามที่จะพาให้ตัวเธอออกไปซะ

แล้วก็เชิญตัวผู้หญิงคนนี้ออกไปก่อน
จากนั้นกิจกรรมก็ดำเนินเรื่อยไป
ก่อนจะยุติการชุมนุมเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ

แล้วก็คุณธนทรหัวหน้าคณะก้าวหน้า ก็ไปด้วยคุณ
ไปร่วมด้วย ไปร่วมไปร่วมสังเกตการณ์นะไม่ขึ้นเวทงเวที
ไปร่วมสังเกตการณ์ให้กำลังใจน้องเขา
เพราะว่านี่เป็นแฟลชม็อบเยาวชนพิศนุโลกปลดแอบนะ

อันนี้เวทีปราศัยเมื่อวานนี้เรียกน้ำย่อยนะคุณ
เพราะเขาจะปราศัยใหญ่กันวันนี้

แต่ว่าเรียกน้ำย่อยเมื่อวานนี้ก็โอ้โหสองร้อยคนนะฮะ
เพราะว่ามีทั้งกลุ่มนิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวร
นักเรียนนักศึกษาร่วมชุมนุมซักซ้อม

ของกลุ่มพิศนุโลกปลดแอบในวันนี้
ส่วนวันนี้จัดขึ้นที่ลานอเนกประสงค์

ตั้งแต่ห้าโมงครึ่งช่วงเย็นนี้นะครับ

ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ฟังน้องเขาปราศัย

พอใครเห็นก็มาถ่ายรูปกันเยอะเลย

ก็ชูสามนิ้วถ่ายรูปด้วยความเป็นกันเองนะครับ
คุณธนทรก็ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อเหมือนกัน

แล้วก็พวกเขากล้าหารมาก

ที่เป็นคนจัดงานในจังหวัดพิศนุโลก

พรุ่งนี้นัดชุมนุมใหญ่กัน
มาร่วมเป็นกำลังใจมาร่วมเรียกร้องประชาธิปไตยไปด้วยกันครับขอบคุณครับ นะครับแล้วก็ฝากสื่อนะบอกว่าช่วยดูแลเด็กๆด้วยนะฮะ
ไม่ได้รับปากนะฮะว่าวันนี้ที่พิษณุโลกคุณธนาธรจะไปอยู่ที่เวทีปราศัยใหญ่หรือเปล่านะครับแล้วก็ไม่ได้บอกกำหนดการของตัวเองว่าจะไปที่ไหนบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็เป็นคนที่ไปสังเกตการณ์แล้วนะ ทั้งคุณธนาธ ครับ อืม ค่ะ
คุณช่อคุณปิยบุตรนะฮะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์เรารายงานให้คุณผู้ชมทราบแน่นอน